คุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านทางภาคเหนือกันหน่อย
ที่บ้านเนี่ยมีสวนต้นไผ่นะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขาจะไปหาอะไรในนี้แล้วจะหาอะไรออกมาทำอะไรตามไปดูกัน

เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
แต่ว่านี่มาหลายตัวเลยนะคะ

น่าจะไม่หมดน่าจะเยอะอยู่

ถ้าไปทอดกรอบใส่เกลือโรยพริกไทยนิดหน่อย

เขาเนี่ยนะมาหานอนไม่ไผ่อยู่ในต้นไผ่ที่สวนหลังบ้าน
คุณแอลเนี่ยเป็นชาวปากาเกยอนะคะอาศัยอยู่ที่จังหวัดตาก
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้หน้าฝนหนอนไม้ไผ่ก็จะเลยจะมีเยอะ
เขาก็เลยเข้าไปหาเก็บหนอนไม้ไผ่ตามต้นไผ่หน่อย
วิธีการคือใช้มีดเฉาะไปที่ลำไผ่ก่อน
ถ้าพบว่ามีหนอนไม้ไผ่ก็จะเฉาะให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้น
แล้วใช้มือนี่แหละค่ะล้วงเข้าไปเก็บน้อนออกมาใส่กระมังไว้เลย
มันจะอยู่กันเป็นแฟมิลี่
โอ้มันโปะอยู่อย่างนั้นเลย ครับ เอออยู่กันเยอะเลยค่ะ
เอาหามาได้ตามจำนวนที่พอใจแล้วก็จะนำมาประกอบอาหารทานกันในครอบครัว
ลดค่าใช้จ่ายนี่ไงเมนูที่บอกไป
เอามาทอดเอามาทอดแบบนี้ค่ะเป็นเมนูรสด่วนทอดกรอบ
จะทานคู่กับข้าวสวยน้ำพริกผักก็บอกเลยว่าฟินจริง
จะทานเล่นเวลานั่งดูทีวีก็ได้เช่นกัน

เออน่าอร่อยดีเหมือนกันนะคะ
บอกเลยว่าหากินยากพอสมควรแล้วราคามันก็เลยสูง
ต้องขอบคุณด้วยนะเจ้าของติ๊กต๊อกช่องแอลกะเหลี่ยง
ติดตามดูวิถีชีวิตของชาวเหนือกันต่อได้เลยจ้า
ฉันเคยไปกับชุมชนอาขาเขาก็ไปหา
แต่ว่าเขาไม่ได้เอามาคั่วนะเขาหมกเลย เลย อ่าเป็นหมกหนอนรถด่วน